ถามคุณแม่คุยกับคุณขวัญด้วย
ตอนที่ลูกเล็กเนี่ยคุณลูกแดงเลยเนี่ยลูกเป็นผื่นทีเป็นไง
แล้วคือผิวเด็กเขาบอบบางมากนะคุณผู้ชม
เช็ดตายังต้องแบบเช็ดน้ำต้มสุก

แต่เหตุการณ์นี้แม่เอาลูกชายหนึ่งเดือนของตัวเองไปฝากกับพี่เลี้ยง

คือน้องเป็นเชื้อราอันนี้ตรง
ก้นหว่างขาใช่ตรงหว่างขาน้องเป็นเชื้อราลามไปที่อวัยวะเพศ
แล้วตรงก้นน้องนั้นเป็นฝีด้วยคุณ
เดี๋ยวแล้วเชื้อลาเกิดยังได้ยังไง
มันต้องอับชื้นต่อเนื่องนาน หรือการดูแลไม่ดี
ถูกต้องต้นทางมันอยู่ที่นั่นเลย
เพราะว่าท้ายที่สุดหมอบอกแล้ว
ก็นี่ไงก็เลยต้องย้อนกลับไปที่พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงที่ดูแลเด็กดูแลดีไหมมีประสบการณ์ดีหรือเปล่า
คุณแม่ออกมาร้องทุกข์นะคุณแม่อายุสามสิบแปดแล้ว
แม่อยู่ที่สมุทรปราการเอารูปพวกนี้ของลูกมาให้ดูลูกชายนะคะ
ตรงขาน้องตรงง่ามขาหว่างขาลามมาถึงอวัยวะเพศ
คือมีร่องรอยเหมือนกับแบบผิวหนังอักเสบอะค่ะ
บวมแดงแล้วก้นเป็นฝีหนอง
แม่บอกว่าหูทุกข์ใจมาก
เพราะรู้เลยว่าลูกชายเด็กเดือนเดียวทรมานขนาดไหน
แม่เล่าให้ฟังว่าแม่เองน่ะ ก็ต้องทำงานอะเนาะ
ไม่ได้มีเวลาดูลูกก็ไปฝากเลี้ยงกับพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงก็ไม่ได้ใช่วัยรุ่นนะคะอายุสามสิบต้น
แต่พี่เลี้ยงไปเอาทิชชู่เปียกหรือผ้าเปียก

มาใช้กับเด็กอ่อนแล้วก็เลยเกิดอาการแพ้
จริงแม่บอกว่าสังเกตเห็นจากการที่ฝากพี่เลี้ยง
เลี้ยงได้สองวันสองวันคือเริ่มเลี้ยงวันที่สิบแปดพฤศจิ กานะ ครับ
แล้วมันมีอาการยี่สิบพฤศจิกา
คือพอรับลูกกลับมาเอ๊ะทำไมน้องร้องผิดปกติ
ทำไมลูกมีรอยผื่นแดงแชทไปถามพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงบอกก็ไม่มีอะไรก็เอาทิชชู่เปียกเนี่ย
ห่อยี่สิบบาทซื้อตลาดนัดเนี่ยเอามาเช็ดเฮ้ยมันไม่ได้
ถ้าเกิดว่าเอาทิชชู่เปียกแบบนั้นมันไม่ใช่ทิชชู่ของเด็ก
แต่พี่เลี้ยงเขาบอกว่าเอ้าก็เด็กคนอื่นก็ใช้แบบนี้ได้
ลูกแม่แพ้พวกผ้าอ้อมสำเร็จรูปอะไรหรือเปล่า
หลังจากนั้นคุณผู้ชม ผื่นแดงไม่หาย

พอเอายาทาพวกผื่นแพ้ทาให้ลูกแล้วก็ยังไม่หาย
เลยพาไปหาหมอดีกว่าหมอขูดลิ้นขูดชิ้นเนื้อเยื่อ

ว่าไอ้ตรงผื่นแพ้ตรงนี้มันเป็นแพ้อะไร

คุณแม่อันนี้ติดเชื้อราระยะเสี่ยงรุนแรงเลยนะ

ก็การดูแลนี่แหละที่ผิวเด็กอาจจะอับชื้นมาเป็นเวลานาน
คุณหมอเราต้องทำยังไงหลังจากนี้ล่ะ
ต้องทายาต้องกินยาฆ่าเชื้อ
เพื่อให้ไอ้เชื้อราตรงนี้มันหายไป
แล้วก็ต้องผ่าผ่าเอาฝีที่ติดเชื้อออกเด็กเดือนเดียวอะค่ะ

ขอโทษก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ทำดีที่สุดแล้ว

ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบเรื่องอื่นใดเลยนะคะ

พอฟังแบบนี้แล้วแม่ก็ช้ำใจเดี๋ยวลองฟังคุณแม่ดูก่อนค่ะ
เริ่มยี่สิบเราทักเราเห็น
เราก็เลยทักไปถามเขาว่าเหตุการณ์แดงเกิดเพราะอะไร
เขาก็เลยบอกว่าเขาเอาทิชชู่ตัวนี้เช็ด
ใช่แล้วหลังจากนั้นลูกก็เริ่มร้องงอแงมายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
ลูกจะร้องตั้งแต่สี่ทุ่มยันตีสอง
ทิชชู่ที่มันเป็นสีแดงเขียวอะค่ะเขาบอกว่าเขาสั่ง

น้องคะน้องมั่นใจในการเลี้ยงเด็กอ่อนไหมคะ

ใช่ถ้าเขาไม่ได้บอกว่าหนู
ถ้าเขาพูดว่าพี่คะเด็กอ่อนไปหนูไม่มั่นใจ
เราจะไม่แบบเพ่งเล็งไปที่เขานึกออกไหมคะ
แต่เขาใช้คำพูดว่าหนูเลี้ยงเด็กอ่อนได้ค่ะ
เราก็ยังย้ำนะคะว่าลูกเราเพิ่งเท่านี้นะ

จะเอาเรื่องเขาว่าจะเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาล
ก็คงจะต้องไปแจ้งความให้เอาเรื่องกับเขา
นี่ก็ไม่ได้โทษว่าทิชชู่ที่แบบยี่ห้อไหนหรืออะไรยังไงนะ
แต่ว่าหลักมันอยู่ที่แบบการดูแล

ไม่ใช่ว่าเช็ดแล้วผิวก็ยังเปียกอยู่แล้วก็ใส่เพิดต่อเลยอะไรแบบนี้คุณผู้ชม
ซึ่งเรื่องนี้คุณแม่ก็บอกว่ามันเป็นอุทาหรณ์นะ
พ่อแม่คนไหนไม่มีเวลาแล้วเอาลูกต้องไปฝากเลี้ยง
ต้องตรวจสอบประวัติคนเลี้ยงให้ดีแล้วก็คนที่ต้องมีประสบการณ์ด้วย

แต่ก็อาจจะไม่ใช่เด็กทุกคนที่เป็นแบบนี้ก็ได้
สงสารนะเด็กตัวเล็กอยู่เลยอะ
แต่บางทีเนาะแพมเพิร์ตนะใส่นะ
แล้วเกิดว่าคาไว้อย่างนั้นทั้งวัน ไม่เปลี่ยนเลยยังไม่ได้ นะ ไม่ ได้ไม่ได้ ไม่ได้
เด็กเล็กคุณแปดฉี่สี่อึวันหนึ่ง
เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนแบบบ่อยเลยครับ